หลานชายนี่คลั่งยาเสพติด

นี่รู้หรือเปล่าว่าบ้านย่าตัวเองก็ไม่รู้

คุณย่าถูกแทงเข้าไป

ตีสามเมื่อคืนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

ปลายแหลมบุกเข้าไปในบ้านของนางบุญช่วย

ที่ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ

หลานสาวอายุสิบห้าปีนะครับ

จะมาชิงทรัพย์นะฮะ ที่เกิดเหตุเนี่ยในห้องนอนของคุณย่าที่นอนหมอนมุ้งเก้าอี้นี่คราบเลือดเต็มไปหมด
มีมีดปลอกผลไม้ นะฮะ ที่หักอยู่ด้วยนี่เห็นไหมฮะปลายมีดเนี่ยหักคาอยู่นะครับ
ส่วนผู้ที่ถูกแทงก็คือนางบุญช่วยนะ ถูกคนร้ายเนี่ยแทงเขาที่ชายโครงซ้ายสามแผล
นี่เขาก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกัน บ้านหลังเกิดเหตุเปิดเป็นร้านขายอาหารด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
จุดเกิดเหตุเป็นห้องนอนของนางบุญช่วยเจ้าของร้านนะฮะ ซึ่งก็จะเป็นห้องเล็กนะ
ของร้านขายอาหารนะครับจะมีประตูลวดตะข่ายเหล็กอยู่นะครับ
แล้วก็มีหลานสาววัยสิบห้าปีที่จะนอนอยู่ห้องข้างกัน นี่หลานสาวนะฮะ หลานสาวบอกว่าเมื่อคืนนี้นอนอยู่
ก็อยู่ห้องนอนติดกับห้องของย่าตอนตีสามเธอได้ยินเสียงเหมือนกับมีคนมาดึงประตูห้องนอนของเธอ
ทีแรกคิดว่าย่าจะมาดึง คิดว่าย่ามาดึงก็ตะโกนถามบอกมีอะไรหรือเปล่าย่า อืม
แต่เสียงมันเงียบไปนะก็เลยไม่ได้ไปเปิดประตูดู
จากนั้นเนี่ยคาดว่าคนก่อเหตุคงเห็นว่าเข้าห้องเธอไม่ได้เปิดไม่ได้
ก็เลยไปต่อที่อีกห้องนึงซึ่งคือห้องของย่าแล้วก็กระชากประตูห้องนอนของย่า
แล้วบุกเข้าไปเนี่ยฮะ ใช้มืออุดปากย่าไม่ให้ร้องโวยวาย แล้วใช้มีดแทงนะฮะ
เข้าชายโครงซ้ายไปสามแผลจังหวะนั้นน่ะโชคดีเหลือเกินนะครับ
หลานสาวได้ยินเสียงเหมือนมีคนต่อสู้กันในห้องย่า แล้วย่าก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือออกมาได้
เธอก็เลยแง้มประตูออกไปดูเห็นคนก่อเหตุถอดเสื้อผ้านะนุ่งผ้าขาวม้าผืนเดียวนะ
ส่วนย่าเนี่ยนั่งอยู่หน้าห้องถูกแทงเลือดไหลเต็มไปหมดคนก่อเหตุก็วิ่งหนีไป
เธอก็รีบโทรหาพ่อที่อยู่บ้านอีกหลังหนึ่งให้มาช่วยนะฮะคนก่อเหตุนี้วิ่งหนีไปนะครับ
นุ่งผ้าขาวม้าตัวเดียววิ่งหนีไปทางหลังบ้าน หลานสาวบอกตกใจมากตอนนั้น
นี่ฮะจนกระทั่งถึงตอนนี้ยังขวัญภาวะอยู่เลยเพราะถ้าเกิดคนร้ายเนี่ย
ก่อนที่จะไปห้องย่าเนี่ยมาห้องเธอเนี่ยถ้าบุกเข้ามาในห้องเธอได้เธอบอกตัวเธอเองก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกัน
ตอนตีสามมันเหมือนมีคนแบบมาเปิดประตูอย่างเงี้ยดังมากแล้วหนูก็เลยแบบสะดุ้งตื่น
หนูก็เปิดไฟ แล้วทีนี้เสียงมันก็เงียบไปหนูก็เลยปิดไฟแล้วหนูก็ได้ยินเสียงประตูย่าเปิด
แต่หนูนึกว่าย่าออกมา แต่ไม่ใช่ เพราะว่าพี่คนนั้นเข้าไปใช่ป่ะ
แล้วอีกสักพักแล้วหนูก็ได้ยินเสียงย่าร้อง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วหนูก็เลยโทรหาพ่อเลย ย่าขอความช่วยเหลือ
ก็บอกว่าโอ๊ยโอ๊ยไอ้อามแทงย่า
นี่ฮะคือเธอบอกตอนนั้นก็เห็นก็คลับคล้ายคลับคลาแหละ
ว่าเออน่าจะใช่หลานของย่าอีกคนนึงหรือเปล่านะครับ
ทีนี้ก็โทรบอกพ่อนะครับลูกชายของคนเจ็บนะฮะก็คือคุณสุเทพนะครับ
บอกว่าน้ำตาตกเลยฮะเพราะว่าพอตำรวจไปไล่สืบสืบไปสืบมา
คนก่อเหตุคือหลานชายอีกคนนึงจริงหลานชายของแม่นะฮะ
แม่ก็เลี้ยงดูให้ข้าวให้น้ำมาบ้านอยู่ใกล้กันเลย
นี่ถ้าเกิดเมื่อคืนลูกสาวที่นอนอีกห้องนึงไม่ได้ยินเสียงหรือว่าแม่เนี่ย
ตะโกนขอความช่วยเหลือออกมาไม่ทันไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้ไม่อยากนับญาติกับคนก่อเหตุแล้วมาทำแบบนี้เนี่ยมันให้อภัยกันไม่ได้
คือถ้าจะบุกเข้ามาในร้านแม่แค่มาขโมยถังแก๊สมาขโมยข้าวของนี่
ออ ยังพอให้อภัยกันได้ ค่ะ
เพราะรู้อยู่ว่าหลานชายของย่าคนนี้เนี่ยเขาติดยาเสพติดนะเสพยาบ้า
แต่นี่เข้ามาถึงเนี่ยยังไม่ทันอะไรเลยนะฮะ
มาถึงแทงแม่ไปก่อนเลยสามแผล อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ลูกชายของคนเจ็บบอกว่าคนก่อเหตุมีประวัตินะฮะเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด
เคยเอาเงินหนึ่งพันบาทไปซื้อยาบ้ามาได้หลายเม็ด
แล้วเสพวันเดียวเนี่ยเสพจนหมดเลยวันนั้นเนี่ยคือแบบน็อกไปเลย
ญาติพี่น้องต้องพาไปหาหมอพาไปบำบัดพาไปรักษา
ออกมาก็เหมือนเดิมทุกวันก็เดินไปตามถนนในหมู่บ้าน
นะไล่ไถเงินขอเงินชาวบ้านได้เงินมาก็ไปซื้อยาบ้ามาเสพ
แล้วสุดท้ายมาก่อเหตุกับย่าตัวเอง
แต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นคนใกล้ชิดดูแต่ข่าว ไม่คิดเลย ไม่คิดเลย
และคนที่เป็นญาติกันถ้าจะนับก็เป็นญาติ
แต่ตอนนี้ก็ไม่อยากนับมันแล้วมันคนละนามสกุล
ผมก็คือขยายอะ รู้ว่าเสพ ซื้อใครมา
ก็ขยายผลการจับกลุ่ม แค่นั้นแหละมันก็มันก็น้อยอะหรือไม่มันไม่หมดหรอกแต่มันก็น้อยลง อ่า ท่านผู้ชมครับเราไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุนะครับ คุณปิยชาติคงถิ่นลงพื้นที่ไป นี่อยู่ไม่ไกลกันเลยนะฮะกับบ้านของคุณย่านะฮะ
ห่างกันแค่ยี่สิบเมตรอะ ทางฝั่งของคุณพ่อเขายังไม่พร้อมให้ข้อมูลนะครับแต่ก็มีญาติญาติที่ให้ข้อมูลบอกว่าเรื่องนี้ก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะก็ให้ดำเนินคดีไปตามกฎหมายได้เลย มีเพื่อนบ้านที่
แถวนั้นนะครับบอกว่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะฮะ
ถ้าพอได้ยินเสียงก็อาจจะไปช่วยกันทันบ้าง
แต่ไม่คิดว่าคนก่อเหตุจะถึงขั้นเป็นเครือญาติเดียวกัน
เป็นย่าเป็นหลานกันเกิดเหตุการณ์
นี้ชาวบ้านบอกชาวบ้านกลัวนะครับ
เพราะในพื้นที่เนี่ยมีคนติดยาบ้าเนี่ยเยอะเหลือเกินนะฮะ
ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับอยากให้ผู้นำชุมชนช่วยสอดส่องดูแลให้หน่อย
เพื่อความปลอดภัยของชาวบ้าน จะได้ไม่มีเหตุซ้ำรอยเกิดขึ้นอีก ยาเดี๋ยวนี้เม็ดละแปดบาทสิบห้าบาท มันถูกอะ นี่แหละสังคมยา
รู้จักป้องกันนะเอาไปบำบัดตั้งแต่ทีแรกเขาคงไม่เหตุเกิดอย่างนี้หรอกบอกได้เลย อยู่ที่พ่อแม่ด้วยจะไปโทษเด็กก็ไม่ได้ เตือนเขาแล้วบอกเขาแล้วเขาไม่ฟังนะ

เพราะว่าหลานสาวของคนเจ็บเขาก็พอจะจำหน้าได้ ค่ะ
ก็ไล่ตรวจสอบจนไปเจอตัวนะฮะนายสายชนอายุยี่สิบเก้าปี
หนีอยู่แถวนั้นนั่นแหละนะตอนที่จับได้ก็ยังดูมึนมึนงงง
ตำรวจก็เอาตัวขึ้นรถ ไปสอบสวนดำเนินคดีที่โรงพัก
ตัวของนายสายชนเนี่ยเขายอมรับว่าเมื่อคืนนี้ตอนสามทุ่ม
เสพยาบ้าไปสองเม็ด แล้วก็สูบกัญชาเข้าไปอีก
ยาเสพติดอยู่เลย

ผมเอาไปเสพยาที่บ้านเพื่อนครับ

อ๋อออกมาเสพยาที่บ้านเพื่อนแล้วกลับเข้าบ้านตอนตอนไหน
จำได้ไหม

บอกน่าจะไม่เกินห้าทุ่มกลับเข้าบ้าน

บอกจำอะไรไม่ได้ทำหน้ามึนแบบนี้ค่ะ
บอกจำได้แค่ว่าไปเสพยาบ้านเพื่อน
เอาฝากคุณพี่ตำรวจตามให้ถึงบ้านเพื่อนเขาหน่อยนะ แล้วกลับมาเนี่ยโอ้โหตีสามนี่ออกไปเนี่ยไปแทงย่า ค่ะต้องขยายผลค่ะ
เนี่ยนะฮะตอนนี้คุณย่าอาการปลอดภัยแล้วนะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาเบื้องต้นเอาไว้ก่อนนะครับทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ให้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจแล้วก็เรื่องการบุกรุกด้วยนะฮะส่วนเรื่องข้อหาพยายามฆ่าชิงทรัพย์หรือว่าจะ
ข้อหาอื่นอย่างเช่นจะไปเปิดประตูห้อง
เดี๋ยวต้องสอบส่วนขยายผลอีกทีหนึ่ง
ข้อความคุณผู้ชมเยอะมากทั้งหน้าจอไทยรัฐทีวีและเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวส์โชว์
พิษภัยของยาเสพติดมีข่าวมาให้ดูกันทุกวันจริงๆ